ไทยลีกครับหลังจากที่ปิดการแข่งขันพักเบรกให้กับโปรแกรมฟีฟ่าเดย์
ล่าสุดโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานประกาศลาออกจากสุพรรณบุรีครับ
เป็นกุญสืออีกหนึ่งคนนะครับที่ตัดสินใจลาออกเองจากผลงานเนี่ยไม่ค่อยดีครับ
พาทีมรั้งอันดับสุดท้ายของไทยลีกหลังจากผ่านไปสิบสามเกม
ชนะสองนัดเสมอห้าแล้วก็แพ้ไปหกมีเพียงแค่สิบเอ็ดคะแนน
ชแบนก็รับผิดชอบครับประกาศลาออก
ซึ่งทางสุพรรณบุรีต้นสังกัดนั้นก็จะให้สถาพรวาจาขำขึ้นมาเป็นกุญสือชั่วคราวไปก่อน
เหนือจากข่าวของไทยลีกและมีกิจกรรมด้วยนะครับ
กิจกรรมพิเศษที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ร่วมกันนะครับกับสโมสรไทยลีก
จากกิจกรรมไทยรัฐจับมือสโมสรในศึกไทยลีกครับ
เดิมเดือนแรกลุ้นรับเสื้อสโมสรราชบุรียี่สิบรางวัลครับ
เพียงแค่เขียนบอกความประทับใจที่คุณมีต่อสโมสรราชบุรี
พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ส่งมาที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ที่ฝ่ายจัดจำหน่ายนะครับ
ตามที่อยู่บนหน้าจอเลยนะครับตอนนี้ถ่ายภาพไว้ก่อน
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายไว้ก่อนเลยครับที่อยู่นะครับที่เห็นบนหน้าจอ
แล้วส่งมาเลยร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้ครับถึงสามสิบมิถุนายน
จะประกาศชื่อผู้โชคดีทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐในคอลัมน์สโมสรนักสู้
ฉบับวันที่สิบห้ากรกฎาคมต่อไปครับ